ที่ปัตตานีนะครับต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ของไทยที่อยู่ที่นั่นเนี่ยเสี่ยงอันตรายทุกวัน ค่ะ
ภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งที่ขับตามรถบรรทุกหกล้อของทหารไปในเส้นทางหนึ่งนะฮะ

จังหวะนี้ครับ ซ้ายมือนี่เป็นถนนกำลังก่อสร้าง โอ้โห ค่ะ
คนร้ายนี่ฝังระเบิดเอาไว้ที่ข้างถนนท่านผู้ชมเห็นตรงนี้เนี่ย
คือที่ชายแดนใต้เนี่ยทั้งเจ้าหน้าที่ทหารหรือว่าชาวบ้านในพื้นที่
เป็นที่รู้กันดีว่าถ้ามันเกิดเหตุลักษณะแบบนี้นะ
ถ้ายังขับรถต่อไปได้เนี่ยขับไปให้พ้นรัศมีของระเบิด
ห้ามหยุดรถค่ะเพราะเกรงว่าจะมีเหตุซ้ำสอง ใช่
บางทีเนี่ยพอหยุดปุ๊บเนี่ยคนร้ายดักซุ่มอยู่
ใช่ เพราะระเบิดลูกแรกเนี่ยก็มักจะเป็นการลวงสร้างสถานการณ์ให้
มีการมาดูหรือว่าหยุดกันก่อน รถของทหารนี่ก็จะเลยไปเลย
นะฮะเพื่อให้พ้นรัศมีของระเบิดก่อน
แล้วก็มาจอดตรงนี้นะครับขณะที่รถที่เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ย
เป็นรถกระบะนะครับเศษดินเศษทรายเศษหิน
โชคดีนะระเบิดที่แบบโอ้โหไม่ได้ฝังพวกตะปงตะปู
ว่ามีสะกกสะเก็ดระเบิดอะไรออกมาแรงนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้นะฮะ เกิดขึ้นในพื้นที่หนองจิกนะครับที่ปัตตานีนะครับ
รถของเจ้าหน้าที่เสียการทรงตัวแต่ก็ต้องขับไปให้พ้นระยะของระเบิดก่อนนะครับ
แล้วไปจอดริมถนนแล้ววิทยุแจ้งขอความช่วยเหลือกัน
สพนจิกมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับตรงจุดที่มีระเบิดเกิดขึ้นเป็นหลุมนะฮะ
เป็นกองทรายข้างทางมีชิ้นส่วนระเบิดเนี่ยกระจายอยู่ทั่วบริเวณ
รถบรรทุกหกล้อของเจ้าหน้าที่ถูกแรงระเบิดจนกระจกหน้าแตก
ตัวรถด้านซ้ายมีรูสะเก็ดระเบิดหลายแห่งด้วยนะครับ
นี่นะฮะคือไม่ใช่ว่าจะไม่เป็นอะไรเลยนะครับ
แต่ว่ามีสะเก็ดระเบิดเนี่ยที่กระเด็นเข้ารถด้วยนะครับ
แรงระเบิดมาถึงด้วยนะครับแล้วทหารที่มากับรถบาดเจ็บสี่นาย
เป็นรถบรรทุกหกล้อของทหารพรานที่สี่สาม
สังกัดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม
ทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนรถกระบะเจ้าของคลิป เศษดินเศษก้อนหินตกใส่รถ

กระจกหน้านี่ร้าวเลยไฟหน้านี่แตกจากแรงระเบิดนะฮะ ค่ะ
เพราะว่าแรงระเบิดเนี่ยเข้าไปตรงรถหกล้อของเจ้าหน้าที่คันนี้ตามมานี่ฮะ
กระจกหน้านี่เห็นไหม ตรงนี้นะครับ
คนขับรถเนี่ยเป็นนายช่างอบตนะครับ

มีอาการแน่นหน้าอกนะฮะบาดเจ็บแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน
ก่อนเกิดเหตุทหารออกมาจากฐานปฏิบัติการในพื้นที่ที่อำเภอแม่ลาน
ขับรถเพื่อไปรับน้ำมันเชื้อเพลิงที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม
ค่ายอิงคยุทธบริหารที่ปัตตานีห่างจากจุดระเบิดตรงนี้หกกิโลเมตร
ระหว่างทางคนร้าย คาดว่าหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าข้างทางแอบมาฝังระเบิดเอาไว้
แล้วก็กดชนวนระเบิดซึ่งเป็นระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักประมาณสิบห้ากิโลกรัม
อยู่ในถังแก๊สปิ๊กนิกฝังไว้ในกองทรายข้างทาง แล้วก็กดระเบิดตอนที่รถเจ้าหน้าที่มาถึงพอดี
คาดว่าคนร้ายน่าจะต้องการตอบโต้การทำงานของเจ้าหน้าที่หลังจากมีการวิสามัน
กลุ่มขบวนการที่ก่อเหตุในพื้นที่ชายแดนใต้แล้วก็จับกลุ่มไปหลายคนในช่วงเวลานี้
หลังจากก่อเหตุแล้วก็อาศัยความชำนาญเส้นทางก็หลบหนีไป ค่ะ

ก็ต้องเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ชายแดนใต้ด้วย ครับ